ไปดูความคืบหน้าที่ดาบเคนะฮะตำรวจที่ไปขอตรวจรถจักรยานยนต์ที่
ลักษณะต้องสงสัยว่าจะมียาเสพติดพอขับรถตามไปประกบถูกคนร้ายยิงเข้ามาใส่
ดาบเคนก็เสียชีวิตล่าสุดจับผู้ก่อเหตุได้แล้วหลังจากที่หนีกบดานไปอยู่กับแฟนครับ
ตำรวจภูทรวังชิ้นควบคุมตัวนายธีรศักดิ์วังโพอายุสามสิบเจ็ดปี
ผู้ต้องหาก่อเหตุยิงดาบตำรวจเคนอุดต่อม
รามสถานีตำรวจภูทรวังชิ้นเข้าไปสอบปากคำหลังจับกลุ่มได้ที่
รีสอร์ทแห่งหนึ่งในพื้นที่หมู่สองตำบลแม่เกิงอำเภอวังชิ้นจังหวัดแพร่นะครับ
ซึ่งขณะที่เข้าไปจับกลุ่มนั้นพบว่าธีรศักดิ์นั้นอยู่ในห้องกับแฟนสาว
จากการสอบส่วนเบื้องต้นผู้ต้องหาก็รับว่าเป็นคนยิง
แต่อ้างว่าไม่ทราบว่าคนที่เข้ามาหานั้นเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับ
ผู้ต้องหาก็มีอาการเครียดอย่างเห็นได้ชัดก็เลยต้องรอสอบอย่างละเอียดอีกครั้งหนึ่ง
โดยคาดว่าจะมีการนำตัวไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพในวันนี้นะครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นสิบสามกุมภาพันธ์ที่ผ่านมา
ร้อยตำรวจเอกสุภวัฒน์ได้รับแจ้งเบาะแสว่า
มีการส่งยาบ้ากันบนถนนสายวังชิ้นลอง
จึงให้ดาบตำรวจเคนชุดสืบสวนเป็นคนขับรถออกไป
ร้อยตำรวจเอกสุภวัฒน์ก็นั่งมาด้วย
พอขับไปถึงบริเวณร่มไม้ใหญ่ห่างจากทางเข้าอุทยาน
แห่งชาติเวียงโกสัยสองร้อยเมตร
เห็นรถคันนี้จอดอยู่เป็นรถจักรยานยนต์
มีชายคนหนึ่งยืนอยู่ก็เลยให้ดาบตำรวจเคนเนี่ยชิดขวาเข้าไปหารถคันนั้น
แล้วก็เปิดประตูลงไปสอบถามคนที่ยืนอยู่ว่ามาทำอะไร
แต่ชายคนนี้ไม่พูดพร่ำทำเพลง
คุณผู้ชมชักปืนออกมายิงใส่ทันทีสามนัดซ้อน
ร้อยตำรวจเอกสุภวัฒน์กระโดดหลบกระสุนไปด้านหลังของรถ
ตอนนั้นดาบตำรวจเคนได้เปิดประตูของรถออกมา
คนร้ายก็เลยเดินเข้าไปยิงใส่ทันทีหนึ่งนัด

ร้ายก็เลยเดินไปยิงซ้ำอีกสองนัด เป็นสามนัด จากนั้นก็เลยขี่รถจักรยานยนต์หลบหนีไปนะครับทางด้านของนางแพรวพันธ์อุดต่อมอายุ สี่สิบเจ็ด ปี ซึ่งเป็นภรรยาของดาบตำรวจเคนบอกว่า
ตอนนี้ยังทำใจไม่ได้กับเรื่องราวที่เกิดขึ้น
เพราะไม่คิดว่าสามีต้องมาเสียชีวิตแบบนี้
แม้ว่าทราบดีว่าการสืบสวนเป็นงานที่มีความเสี่ยง

เพราะสามีก็รับราชการตำรวจมานานกว่า ยี่สิบ ปีแล้ว
กระทั่งเมื่อวานสื่นตอนที่เขาขายของอยู่

มีเพียงเธอคนเดียวที่ไม่รู้เรื่องเลย
กระทั่งแม่มาบอกว่าไปดูโทรศัพท์มือถือหน่อย

ได้แต่ภาวนาในใจว่าขอไม่ให้เป็นเรื่องจริงอะครับ

จริงจังกับการทำงานเป็นเสาหลักของครอบครัว
หลังจากนี้ก็ยังไม่รู้ว่าจะเดินหน้าต่ออย่างไร
เพราะว่ามันเร็วเกินไปที่จะทำใจรับได้นะครับ
ทางด้านของพันธบทเอกวีรพลพลมณี
ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูทรวังชิ้น
บอกว่าดาบตำรวจเคนนั้นเป็นคนมุ่งมั่นตั้งใจทำงาน
จากไปครั้งนี้ก็เป็นการสละชีวิตเป็นเกียรติ

ก็จะมีการปูนบำเน็ตเลื่อนขั้นห้าชั้นยศ
จากดาบตำรวจก็เป็นพันธุ์ตำรวจตรี
ก็ต้องขอแสดงความเสียใจกับดาบตำรวจเคนด้วย
นะครับก็ทำหน้าที่ได้อย่างยอดเยี่ยมแล้วนะครับ